ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

จบ พูดเบาๆก็เจ็บ
เมื่อเธอเหลือเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้าย
เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดี
เพลงอะไรทำไมยาวจัง เป็นยังไงบ้างมันสลับอะไร
ที่เราเรากังวลไหม ไม่น่าเนอะไม่น่าไม่น่า เส้น
ใหญ่บางบางเงินแสนสุดท้าย นี่แหละโอ๊ยตื่นเต้น นะก็ผ่านไปแล้วล่ะผ่านไปแล้วช่วงเวลานั้น

ดาวเชื่อไหมเป๊กเนี่ยอยู่บนเวทีนี้นะ
มาไม่รู้กี่ร้อยเทป

ใจทำด้วยอะไรนะหมายรวมถึงคุณดาวด้วย
ถึงตัดสินใจสู้ได้ในเวลากดดัน
ถ้าเป็นเป๊กเองไม่รู้ว่าจะทำได้ดีอย่างคุณดาวทำได้หรือเปล่า
ก่อนอื่นเลยเป๊กต้องขอปรบมือให้คุณดาวก่อนนะ
ถือว่าเป็นนักสู้ชีวิตจริงนะครับ
คุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านนี่คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมลุ้นแล้วนะคะ
ในห้องส่งตรงนี้กองเชียร์ทุกคนลุ้นกันมาก
คิดดูสิคะว่าคุณดาวเธอจะได้รับแรงกดดันขนาดไหนกับตัวเงินหนึ่งแสนบาท

ยังไม่เคยมีเป็นของตัวเองเลยแล้วที่สำคัญ
เงินก้อนนี้จะต้องเอาไปรักษาลูกซึ่งอยากได้มากจริง
ลูกจะต้องผ่าตัดแล้วนะคะ
ก็ขอให้สำเร็จขอให้ได้ขอให้พลิกฟื้นชีวิตของครอบครัวคุณดาวได้
นะครับพวกเรายินดีที่จะให้
เอาละครับ มา
ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับนักสู้ชีวิตของเราเพลงที่หกนะครับมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณดาวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โดดใจโดดใจ
และเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณดาวร้อง
แม่ง
สุดยอด

ดีใจค่ะเราเองก็ดีใจกับคุณดาวค่ะ

ในที่สุดก็ทำได้ค่ะคุณดาว
เกินคาดไปเยอะมากนะคะ

กับเพลงนี้ที่ร้องได้นะคะ

สำเร็จนะคะในเพลงนี้ค่ะ

หนึ่งแสน

ครอบครัวคุณดาวสถานะแบบนี้

จากรายการของเราครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

แสนนึงเราแจกล้านหนึ่งเราก็แจก
ถ้าทำได้อีกแค่สี่เพลง

เพลงหน้า สองแสน

คุณป่าเป็นดาวยั่วมากเลยนะ

ต้องให้คุณดาวได้กลับไปทบทวนนะ
กลับไปฝึกมาอีกนะฮะ

จะไปถึงเงินล้านหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม

มีเวลาตัดสินใจกลับไปปราจีนบุรีนะครับ

ไปบอกข่าวดีให้ท่านก่อน
แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรากลับมาเชียร์คุณดาวกันใหม่

นาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ

น้ำทิพย์ชะลมใจของคุณลากย่าค่ะ

พี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
กว่าจะพบกันใหม่นะครับพบกันในคราวหน้า
วันนี้สวัสดีครับ

ชั่นก็ไม่สามารถใช้ได้ ต้องเป็นเจลเฉพาะทางของเขา ราคาแพงไหมคะ? ไม่ได้ ใช่

วันนี้มีตังค์ติดกันมายี่สิบบาทนะ แล้วก็เห็นบอกวันนี้นมเหลือเหลือแค่ไหนแล้ว
เหลือแค่นี้ได้อีกถึงพรุ่งนี้ไหมฮะ

เนื้อได้ไหมคะ

บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิม
เพลงที่แปดมูลค่าสามแสนบาท คุณดาวร้อง
ง